มามาสี่สิบสองกระหลัดแต่ยังเจ๋งอยู่นะคะ

วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
เป็นวันคล้ายวันเกิดน่าเอ็นดูนะ

เป็นวันเกิดที่เหงามากเพราะว่าติดโควิด

ไม่ได้พบปะสื่อนานค่ะก็เลยขออัปเดตชีวิตกันนิดนึงกันละกัน

ต้องเป่าเค้กวันเกิดเพียงลำพัง

เธอเล่าเหตุผลว่าเจอเรื่องไม่คาดคิด

ตอนแรกว่าจะจัดงานวันเกิดแต่เออต้องพับไปก่อน
แต่ขอบคุณที่ยังมีความน่ารักของบรรดาเพื่อนพ้องครอบครัว
เค้กมาเบิร์ตเดย์ถึงห้องเลย
เธอก็อัดคลิปเป่าเค้กคนเดียวแบบสวยเก๋

หลังจากที่หายดีแล้วแฟนหนุ่มไฮโซคุณบิ๊กนั้น
ก็ไม่พลาดพาไปดินเนอร์ย้อนหลัง

ดอกไม้เขาสวยเนาะมันแบบดูเกาหลีเกาหลีอะดอกไม้ช่อใหญ่ด้วย
แฟนหนุ่มไฮโซนี่เลยจัดจัดความหวานให้เลย
รวมถึงแก๊งเพื่อนสาวกระแตอย่างนี้หนิงอย่างนี้ครีมวุ้นเส้น

เรียกว่าย้อนหลังยาวกันไปเลยจ้ะ
ส่วนของขวัญที่แฟนหนุ่มให้และที่เธอให้ตัวเองนั้น

ผู้ชมมาดูกันต่อนะคะ เพื่อนซีคนคุณเมย์ คุณเป้ยปานวาด ต้องบอกเลยนะคะ เป็นคนที่แบบว่า สี่สิบ แล้วแต่ความสวยความเป๊ะความปังโอ้ยเหมือนวังเวอร์ค่ะ ล่าสุดนะคะทำโซเชียลอึ้งตกใจอีกแล้ว ก็ลุคเนี้ยคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกสองที่ดูแลตัวเองดีดีค่ะแล้วลุคนี้ชุดลจ้ะ อา ค่ะ ยังไง โอ้โ ฮตกใจอีกแล้วแต่สวย จริงูก
รัดตึงไปทั้งล่างค่ะ แต่คุณผู้ชมดูนะคะ ไขมันไม่เล็ดลอดออกมาเลยค่ะ ไม่มีไม่มีปลิ้นไม่มีเล็ดอะไรออกมาเลยอะ

เราก็เลยอดถามไม่ได้นะคะว่าเอาจริงเต้ย
กลัวชาวเน็ตเมาส์ไหมบอกว่าเฮ้ยเป้ยข้างผอมหรือเปล่า

เออเป้ยผอมไปเปล่า อ่าโดนตลอดเลยค่ะ
ภาพจำของทุกคนก็คือแม่เป้ยทรงนี้อยู่แล้วนะคะ
เป้ยเนี่ยจะต้องแบบหุ่นแบบนี้หน้าอิ่ม
ซึ่งปล่อยตัวเองผอมมากไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ

เป้ยบอกเลยนะคะว่าขอสุขภาพแข็งแรงก็พอ

หลวมหมดแล้ว หลวมหมดแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณสี่สิบแปดแต่จริงๆอะลักษณะคือ
เป้ยถ้าที่ผ่านมาพี่เห็นนะจะอยู่ที่ห้าสิบ

เพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนาะเราก็ไม่อยากให้ดูแบบ
พอผอมแล้วก็ดูแก่สำหรับเป้ยอะนะ

อ้วนก็โดนคนทักผอมก็โดนคนว่า
ทำทุกอย่างให้ตัวเองมีความสุขดีที่สุด

จริงเห็นด้วยนะคะเราดูแลตัวเองนี่แหละ

ฉันไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงชื่อแบรนด์เขาถูกหรือเปล่า